ไปดูเรื่องของรถยนต์กันหน่อยคุณผู้ชมเกิดอีกแล้ว
ไฟไหม้รถยนต์คราวนี้เป็นรถเบนส์รุ่นเก่านะครับ
โชคดีเจ้าของนั้นหนีเอาตัวรอดออกมาได้
ครับโอ้โหนี่โอ้โหรถอยู่ตรงไหนมองแทบไม่เห็นเลยอะ
จริงฮะดูสิครับเนี่ยต้องฉีดกันแบบนี้แหละครับ
รถไปใครจะคิดว่ามันจะไฟไหม้ขึ้นมาล่ะนะฮะตำรวจสายตรวจสพอ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลนิธิการกุศลอ่าวลึกก็พอมีคนแจ้งไปก็รีบเข้าไปฉีดไปสารเคมีดับไฟ
แล้วก็ตามด้วยการฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้อยู่นะครับเป็นรถเบนส์รุ่นเก่าสีน้ำเงิน
ทะเบียนขอไข่รอมเรือ แปดเจ็ดหกหก สงขลานะครับ เกิดขึ้นที่ถนนอ่าวลึกปลายพระยาตำบลอ่าวลึกนะ
เขาก็ใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาทีก็ดับเพลิงได้ครับตรวจสอบที่ห้องเครื่องบริเวณด้านหน้าเนี่ยเสียหายทั้งหมดนะฮะ
คนขับก็หนีออกมาได้อย่างปลอดภัยถามเจ้าของรถมันเกิดอะไรขึ้น
ก็บอกว่านำรถเข้าไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่งครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะฮะ
เมื่อวันก่อนหลังจากที่ซ่อมเสร็จก็เอารถออกมาทดลองขับ
วิ่งออกจากตัวเมืองอ่าวลึกไปทางอำเภอปลายพญามาถึงจุดเกิดเหตุเอ๊ะพบความผิดปกติ
ก็เลยรีบจอดข้างทางดีนะที่เอกใจ พอจอดปุ๊บเฮ้ยทำไมน้ำมันมันหยดลงมาใต้รถล่ะ
โอ้มองเห็นคือลงมาดู ใต้ท้องเครื่องหยดแบบติด ถนนเลยอะครับ
นะฮะไม่ถึงห้านาทีไฟลุกพึบขึ้นมาโชคดีนะไม่ได้มีใครนั่งมาด้วย
มีเขาคนเดียวก็เลยปลอดภัยนะครับ
เมืองต้นก็น่าจะมาจากสายน้ำมันรั่วประกอบกับรถเองก็มีสภาพเก่าด้วย
ซ่อมมาแล้วหลายครั้งพอสตาร์ทก็ทำให้เกิดประกายไฟ
นะฮะแล้วก็จะมีการประสานช่างมาช่วยตรวจสอบแล้วก็ลากไปที่อู่ไปซ่อมอีกทีหนึ่ง อืม